พาไปดูที่ลบบุรีครับพูดถึงร้านปิ้งย่างครับ
พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยเราจะเห็นอะไรมาด้วย
ควันใช่ควันขโมงเลยฮะแต่ร้านแห่งนี้เนี่ย
ควันขโมงก็จริงแต่ไม่ใช่มาจากเนื้อที่มันไหม้นะ
มาจากร้านนี่แหละจะไหม้อยู่แล้วครับเพราะว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นที่
ปิ้งย่างแห่งนี้ในห้างแห่งหนึ่งในลบบุรีครับ
ถังดับเพลิงอยู่ไหน
โอ้โหดูสิฮะปาร์ตี้ปิ้งย่าง
ร้านนี้เนี่ยนะฮะเห็นได้เลยว่าไฟมันลุกไหม้ถึงเพดานเลย
เพดานของร้านเลยฮะควันขโมงออกมาภายนอก
ร้านอยู่ในตัวห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
พนักงานในร้านรวมไปถึงร้านใกล้เคียง
รวมถึงลูกค้าวิ่งหนีตายกันโอละหมาน
ออกันที่ลานจอดรถหน้าห้างแล้วครับ
ทางตำรวจสพเมืองลบบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจอเพลิงกำลังลุกไหม้ที่ท่อดูดควันบนเพดานของร้านครับ
ก็จะมีทั้งกลิ่นไหม้ทั้งควันจำนวนมาก
พนักงานช่วยกันใช้ถังดับเพลิงดับไฟ
มาช่วยกันดับหน่อยแต่ใช้เวลาไม่นานครับ

จุดที่มันเกิดไฟไหม้เนี่ยพบว่ามันเป็นในท่อดูดควันที่มาที่ต่อมาจากเตาปิ้งย่าง
และในท่อและวัสดุหุ้มท่อมันก็มีคราบน้ำมันเกาะอยู่ด้วย
ก็เลยน่าจะทำให้มันติดไฟและเกิดควันจำนวนมากแบบนี้เลยครับ
นี่แหละไอ้ท่อที่มันต่อมาจากตัวเตานะครับ
สอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุมีลูกค้าอยู่ไม่เยอะครับมีอยู่สี่โต๊ะ

หลังเกิดเหตุห้างได้เคลียร์พื้นที่แล้วก็ระบายพวกควันแล้วก็กลิ่นออกไปหมด
จนสามารถจะให้พนักงานเข้าไปยังร้านของตนเองได้
นี่คือตรงลานจอดรถนะฮะที่ทั้งพนักงานในร้านปิ้งย่าง
ทั้งพนักงานร้านใกล้ๆรวมไปถึงประชาชนที่อยู่ในห้างเนี่ยออกมาออกันนะครับ
สุดท้ายแล้วพอพนักงานเข้าไปยังร้านตัวเองได้ครับก็ต้องไปดูสาเหตุที่แท้จริง
ยังตรวจสอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องรอก่อนรอการสอบสวนก่อน
ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไฟไหม้ขนาดนี้ควันขโมงขนาดนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ ครับ